จากการเลิกรากันระหว่างต้นหอมสกุลตลากับสันประชากร

ตัวละครเพิ่มแล้วเพิ่มอีกเพิ่มแล้วเพิ่มอีกนะคะ

เพราะว่าเขาเองก็สามารถร่วมงานกับทุกคนได้

หรือว่าคลิปต่างนานาของคุณสันกับบลู

มีช่องทางการหาเงินให้คุณผู้ชมอีกแล้วนะ

ล้านบาทหาได้ก็มาเอาไปแล้วกันนะคะ

แล้วก็ขอเอ่ยเลยบอกอย่างที่บอกไป

ถ้าเพื่อนเราไม่ติดใจเราไม่ติดใจอยู่แล้วครับใต้เตียงดาราโพสต์คลิปขอ

โอ้ยเด็ดจริง

เครื่องกันไปด้วยเลขบัญชีให้มะตูมไปแล้ว